นายกรัฐมนตรีก่อนหน้านี้บอกว่าจะเพิ่มช่องทางในการสื่อสารกับประชาชน

คือก่อนหน้านี้เขาจะมีไอจีทวิตเตอร์เฟซบุ๊กพอดแค
นี่มีช่องทางใหม่แล้วนะ มีเพจ Facebook อะไรต่างๆนะฮะ
แต่ว่าช่องทางใหม่จะเป็นช่องทางที่เขาบอกว่า
จะเป็นช่องทางที่ผ่อนคลายนิดนึงไม่เครียดนิดนึงน่ารักนิดนึง
เนื่องในเทศกาลตรุษจีนครับ ค่ะ
เนื่องในเทศกาลตรุษจีนนะครับ ผมขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากล
โดนบันดาลพรให้พี่น้องชาวจีนและคนไทยเชื้อสายจีน
ได้มีสุขภาพร่างกายและจิตใจที่แข็งแรง
อุดมด้วยลาบยศและมั่งมีสีสุขทุกประการนะครับ
ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้

หลังจากที่จริงเมื่อวานโฆษกประจำสำนักนายยกรัฐมนตรี

อยากจะมีช่องทางในการติดต่อสื่อสารกับประชาชนเพิ่มมากขึ้น

แล้วก็ใช้ได้ทุกเพศทุกวัยหลากหลายรูปแบบตัดต่อเข้ามาแบบนี้
มีอะไรนะคุณมีกราฟิกมีข้อความมีดนตรีมีอะไรแบบนี้นะครับ
เพื่อให้ประชาชนไม่เครียดนักแล้วก็นี่เลย
คือเขาจะมาเต้นกันไงเห็นนายกเต้นด้วยบ้างไหม?
อันนี้เป็นคลิปแรก
เดี๋ยวคงมีความหลากหลาย